มีคลิปว่อนโซเชียลเลยกรณีนี้คุณโอ้โหคุณ
คือช้างป่าเขาใหญ่เขาเดินออกมาที่ถนน

แต่คนไปแห่เดินตามเขาไม่เว้นระยะห่างด้วย

จะไปถ่ายรูปกับพวกเขาอย่างใกล้ชิด
แล้วถ้าเกิดว่าเขาหันหลังกลับไปแล้วก็พุ่งไปใส่ทำไง

คุณผู้ชมตัวใหญ่เป็นแม่แม่ด้วน

ลูกช้างสองตัวตัวเล็กก็คือน้องจิตฤทธิ์
แล้วก็ตัวใหญ่หน่อยก็คือพี่สาวชื่อน้องไพริน

ตรงที่ทำการไปน้ำตกเหวนรกบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่นครราชศรีมาเมื่อเสาร์ที่ แปด ตุลาคม
ปรากฏมีภาพโอ้ทั้งช่างภาพนักท่องเที่ยวเนี่ย
เดินตามหลังเพื่อจะไปถ่ายแบบนี้เลย
คนก็กลัวกลัวแบบนี้กลัวช้างเขาจะไล่กลับหรือเปล่า

ถ้าเราไปใกล้เขาแบบนี้ถ้าเขาหันมาแล้วตกใจ
ใช่ทีนี้ก็เลยต้องถามหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ
เหตุการณ์นี้ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูช้างตกมันด้วย
จริงแล้วเขาอยู่ใกล้กันขนาดนั้นเลยไหม
ลองถามลองถามทางหัวหน้าอุทยานหน่อยค่ะ
จริงแล้วนะฮะมันไม่ใกล้เหมือนในภาพ
เวลาถ่ายภาพปั๊บเหมือนมันใกล้จริงแล้วระยะก็คือห้าสิบเมตรครับ
แล้วเรามีเจ้าที่เราคุ้มกันอยู่แต่ว่าข้อเสียของเราก็คือ
เจ้าที่เราดันปล่อยให้นักท่องเที่ยวเดินตามช้าง
จริงๆแล้วต้องกันระยะไว้ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ให้ช้างเดินไปก่อน
แล้วก็การตอบอีกช่วงหนึ่งนะครับในระยะที่ปลอดภัย

ก็คือจากนี้ไปก็คือเจอช้างปั๊บเนี่ยให้หยุดไม่ต่ำกว่าห้าสิบเมตรให้หยุดรอจนกว่า
ก็โดยมากก็สี่มครับ เออนะฮะสี่มที่หัวหน้าว่าคืออะไรคุณ ไม่ขับรถเร็ว ไม่ส่งเสียงดังรบกวน อะไรคะ อ่า
ไม่ให้อาหารสัตว์ป่าและไม่ทิ้งขยะนี่คือสี่ม.
แล้วก็หัวหน้าก็ย้ำบอกว่าจริงในภาพมันอาจจะดูใกล้มาก
แต่จริงมันเว้นระยะไว้ห้าสิบเมตรแล้ว
ทีนี้ก็กำชับเจ้าหน้าที่ในการดูแลนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปเขาใหญ่
ให้บอกว่านักท่องเที่ยวอย่าไล่ไปตามช้างเขาแบบนั้นเลย
ระยะเขาหน่อยเขาจะได้ไม่ตกใจนะฮะ
แล้วบางคนที่เจอช้างแล้วเปิดไฟกระพริบบอกไม่ได้นะ